ปริศนาคดีนี้ก็คือผู้หญิงที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ
ปริศนาอยู่ในห้องเช่า
แล้วก็มีการไปตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด

เป็นผู้ชายที่น่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้เจอผู้หญิงคนนี้
สรุปแล้วตำรวจใช้หลักฐานชิ้นนี้แหละค่ะ
ออกหมายจับผู้ชายคนนี้นะคะจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
กรณีนี้คือกรณีที่ไปพบศพของนางสาวจิรพร
เป็นแม่ค้าออนไลน์ชาวหนองบัวลำพู
เปลือยกายเสียชีวิตอยู่บนเตียงภายในห้องพักชั้นสอง
ของอพาร์ทเมนต์ถนนศรีนครินทร์อำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
พบศพวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา
สภาพศพคือมีเลือดไหลออกจากปากไหลออกจากจมูก
ตรวจสอบตามร่างกายมีรอยเขียวช้ำที่ลำคอ
ข้างเตียงมีถุงยางอนามัยใช้แล้วตกเกลื่อนห้อง
และในถังขยะอีกสิบสองชิ้น
ตำรวจสพเมืองสมุทรประการลงพื้นที่สืบสวนสอบสวนพบ
หลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ได้ว่าผู้เสียชีวิตรายนี้
น่าจะเสียชีวิตจากการฆาตกรรม
เนื่องจากภาพจากกล้องวงจรปิดในอพาร์ทเมนต์ค่ะ
พบภาพสุดท้ายของผู้เสียชีวิตก็คือตีหนึ่งวันที่หนึ่งสิงหาคม
ขณะที่กำลังเดินมารับชายต้องสงสัย บริเวณด้านล่าง นี่ไง
แล้วก็พาขึ้นไปบนห้องพักใหญ่

แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปอย่างปริศนานี่คือภาพสุดท้าย

ขณะที่ตำรวจชุดสืบสวนยังคงเร่งหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เฉพาะดีเอ็นเอจากถุงยางอนามัยที่พบในห้อง
และผลชนสูตรที่ระบุว่าผู้ตายเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ
ตำรวจบอกว่ามั่นใจได้เลยว่าชายต้องสงสัยรายนี้มีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอน
และยังทราบบ่อแสว่าชายต้องสงสัยรายนี้
มีรูปภัณฑ์สันธารคล้ายกับคนร้ายที่เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันในพื้นที่สนบางนา
กระทั่งช่วงเช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่พอได้หลักฐานรวบรวมมาหลายวัน สองสามวันนี้นะคะ
รวบรวมหลักฐานเตรียมขออนุมัติศาลจังหวัดสมุทรปราการออกหมายจับชายต้องสงสัยรายนี้
และตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวค่ะ
ก็ไหนจะหลักฐานเรื่องที่ว่ามีรอยเขียวช้ำที่ลำคอด้วย
แล้วก็เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจด้วยนะคะ
ก็คงน่าจะมีเขาว่าเป็นคันฆาตกรรม
คือตอนนี้คือตอนแรกศพเอาไปตรวจ
และพบว่าเสียชีวิตจากขออภัยนะคะติดโควิดสิบเก้า
หลายคนก็เอ๊ะเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
พอหาหลักฐานอื่นมาประกอบเกิดจากการฆาตกรรมค่ะ